คนร้ายไปย่องกลางดึกคุณผู้ชมขับกระบะมาแล้วย่องไป
ขโมยยกตู้ชุมสายโทรศัพท์ไปพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง เอาไปทำอะไรวะ
เอาไปทำอะไรไม่รู้แต่ตอนจบเนี่ยจบไม่สวยทั้งคู่คุณผู้ชมฮะ
ฟังให้จบนะข่าวนี้ครับเจ็ดโมงครึ่งเมื่อวานนี้ครับ
ชาวบ้านแจ้งตำรวจสนราชบุรณะให้มาตรวจสอบหน่อยหลังจากพบศพ
ศพใครอะ ศพโจรทั้งสองคนนั่นน่ะคุณผู้ชมฮะ
โดนไฟดูดตายอยู่ริมถนนพี่เบิร์ตอยู่ในซอยสุขสวัสดิ์หกสิบ
สองครับเขตทุ่งครุในกทมนี่เองทั้งคู่นอนอยู่ตรงเนี้ย ฮะโอ้
โอ้โหอยู่หลังรถกระบะแล้วบนท้ายรถกระบะมีอะไร
ก็มีตู้ชุมสายโทรศัพท์ที่ขโมยมาตั้งคาอยู่เลยคุณผู้ชม
โหเนี่ยโอ้โหทราบชื่อผู้ตายคือนายกัมพล
อายุหกสิบสามปีครับเป็นช่างยนต์ มีรอยแผลโดนไฟดูดที่ฝ่าเท้าสองข้างเลย
อีกรายคือสมโชคอายุสี่สิบสามปีนอนเสียชีวิตคว่ำหน้า
อยู่บริเวณแท่นปูนตั้งตู้ชุมสาย ที่มือเนี่ยมีแผลโดนไฟดูดเหมือนกัน
แสดงว่าทั้งคู่เนี่ยช่วยกันยก
ก็เลยมีแผลโดนไฟดูดทั้งคู่เลย
แล้วในมือของนายสมโชคยังถือกันไกลตัดเหล็กคาอยู่เลยอะ
คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงนะเวลาที่ตำรวจไปถึง
เจ้าหน้าที่บอกว่าพอไปตรวจสอบแล้วก็เชื่อว่าทั้งคู่เนี่ย
ขับกระบะมาพยายามจะขโมยแล้วก็ยกไอ้ตู้ชุมสายโทรศัพท์ไป
แต่ระหว่างก่อเหตุฝนเจ้ากรรมฝนเจ้ากรรมตกลงมา
คาดว่าพอใช้กันไกลตัดสายไฟไงพี่น้ำแข็ง
รั่วดิไฟรั่วปุ๊บดูดร่างทั้งคู่เสียชีวิตเลย
พบหลักฐานสำคัญก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังข้างครับ
นี่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูวงจรปิดด้วยกัน
ช็อตก่อเหตุเลยเหรอ มาละ อ่าไฟยังสว่างด้วยนะตรงนั้นไฟแหมดีจัง
บันทึกภาพกระบะเนี่ยขับมาจอดที่จุดเกิดเหตุ

ตอนสักห้าทุ่มสิบสองนาทีหลังจากนั้นถัดมาสามนาทีเนี่ย
ได้ยินเสียงของหนึ่งในผู้ก่อเหตุร้องเอ้ย
โอ้ยนี่ฮะโดนไฟดูดไปแล้วครับ

แฟนของนายกัมพลนายกัมพลที่อายุหกสิบสามปีนะก็มีแฟนอยู่
โอ้กัมพลอายุหกสิบสามแฟนอายุสิบเก้านะ
นางสาวสินทรเนี่ยเล่าทั้งน้ำตาว่าเมื่อคืนแฟนไม่ได้อยู่ด้วยกัน
คุยกันครั้งสุดท้ายที่แฟนโทรมาหาตอนสามทุ่ม
หนูยังไม่รู้เลยหนูยังไม่รู้เลยว่าพี่กัมพลเข้ามาก่อเหตุเนี่ย
และที่ทำงานของตนก็อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุด้วย
ตอนเช้าเนี่ยเห็นคนมามุงดูมุงดูอะไรกันก็ไม่รู้
หนูก็เลยมามุงดูบ้างอ้าวมีคนโดนไฟดูดตาย

คนที่ทำงานบอกว่าคนตายชื่อพล
เอ้าพี่กัมพลแฟนหนูนี่โทรหาเลยโทรหาหลายสาย
แฟนก็ไม่รับออกมาดูเป็นศพแฟนเธอจริง

ก่อนส่งศพชนะสูตรที่สถาบันนิติเวช
โรงพยาบาลสิริราชแล้วก็มอบร่างให้กับญาติ
จุดนี้เนี่ยคุณผู้ชมไม่ใช่ครั้งแรก
เคยมีโจรมาลักตัดสายไฟแล้วหลายครั้ง
แต่ครั้งนี้หนักสุดเลยคือยกไปทั้งตู้เลยฮะ